ผู้ชมครับ น้องธันวาเด็กชายวัยสามขวบนะครับ
น้องเนี่ยเสียชีวิตอย่างปริศนา คุณตาคุณยายได้รับอ่า ค่ะ
คุณปู่คุณย่าได้รับแจ้งเหตุนะฮะคุณปู่คุณย่าคือไม่เชื่อฮะ
หลังจากเห็นสภาพศพของหลานชายแล้วอะอืม
ว่าจะเป็นการที่แบบตกเตียงลงมาแล้วเสียชีวิตตอนที่อยู่กับแม่
นี่หน้าผากช้ำอย่างนี้เลยเหรอคะนี่ขนาดเซ็นเซอร์อยู่นะ
ก็เลยส่งศพหลานไปชนะสูตรอย่างละเอียด
แน่นอนว่าเด็กไม่ได้ตกเตียงมาแล้วเสียชีวิต ค่ะ
ไล่ไปไล่มาคือน้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
นะฮะน้องธันวาเด็กชายวัยสามขวบคุณแม่เอาไปเลี้ยง
นะอยู่ที่นครนายกนะฮะที่ปราจินบุรีนะครับ
ทีนี้คุณแม่ก็ไปอยู่กับเพื่อนอืม
อ่าเป็นเพื่อนผู้หญิงแล้วเพื่อนเขามีสามี อ่า ค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุอะน้องอยู่กับสามีของเพื่อนแม่ ค่ะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยนายคนนี้ก็อุ้มน้องธันวาออกมา
มาขอความช่วยเหลือจากทางพวกเจ้าของห้องเช่าเจ้าของบ้านเช่าที่เขาไปเช่าอยู่ด้วยกัน
ค่ะบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยเนี่ยเด็กตกเตียงเด็กตกเตียง
สุดท้ายเด็กเสียชีวิตนะฮะ อืม
พอคุณปู่คุณย่าซึ่งอยู่ปราจีนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่าหลานชายเสียชีวิต
ก็เลยรีบมาดูหลานนะฮะมาจากปราจีนบุรีมาที่นครนายกนะครับทุกผู้ชมครับ
อ่าก็มาเห็นสภาพศพของหลานก็รู้สึกผิดสังเกตนะครับ
ก็เลยส่งศพหลานเนี่ยไปชนะสูตรอย่างละเอียด
สุดท้ายก็อย่างที่คาดแล้วฮะเด็กไม่ได้เสียชีวิตเองด้วยการตกเตียงนะครับ
เด็กชายวัยสามขวบนะฮะท่านผู้ชมครับ อ๋อปู่ย่าอยู่นครนายกนะฮะ
มาที่ปราจินบุรีนะครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
แต่ไปที่นครนายกก่อนนะไปที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องธันวา
เด็กชายวัยสามขวบนะครับวัดอินทารามตำบลนครนายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
คุณปู่คุณย่ารับศพหลานชายมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
คุณปู่คุณย่าของน้องธันวาบอกว่าอย่างนี้ฮะติดใจสาเหตุการตายของหลานชายมาก
ที่สำคัญก็คือหลังจากเกิดเหตุ ยังติดต่ออดีตลูกสะพ้าย
ก็คือแม่ของน้องธันวาไม่ได้เลย นะแม่ของน้องธันวาเนี่ย อืม
ชื่อส้มอายุยี่สิบแปดปีนี่นะฮะพอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดออกมา
สาเหตุการตายของหลานชายนะครับ
เยื่อบุปอดฉีกขาดทำให้เลือดคั่งในปอด
นี่แหละคือสาเหตุการเสียชีวิต แล้วเด็กจะตกเตียงได้ยังไง

ก็เลยต้องลุกขึ้นมาแจ้งความเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้อง
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพื่อหาความเป็นธรรมเรื่องการเสียชีวิตของหลานชาย
คุณปู่คุณย่าบอกว่าตั้งแต่อดีตลูกสะพ้ายเลิกกับลูกชายเนี่ย
เขาก็เอาลูกเนี่ยคือน้องธันวาไปเลี้ยงเอง
คือพยายามจะขอหลานมาเลี้ยงแล้วแต่ว่าแม่เด็กเขาไม่ยอมนะครับ
โดยส้มเนี่ยนะอดีตลูกสะพ้าย
พาน้องธันวาไปอยู่ที่ห้องเช่าซึ่งเช่าอยู่กับเพื่อนนะครับ
เพื่อนของส้มที่อยู่ด้วยก็คือพิริยานะครับ
เป็นเพื่อนของส้มอายุยี่สิบแปดปีเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนของส้มเนี่ยคือพิริยาเนี่ยเขามีสามีชื่อพงศกรนะฮะ
ซึ่งเพื่อนของส้มเขาก็มีลูกสาวอายุเจ็ดขวบอยู่ด้วยอีกคนนึง
เท่ากับว่าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยห้าคนค่ะนะฮะ
ก็คือส้มแล้วก็น้องธันวาแล้วก็พิริยาเพื่อนของส้มกับสามีแล้วก็ลูกสาว
ก่อนจะเกิดเหตุนะในวันนั้นนะครับ
ก็คือส้มเนี่ยเขาไปหาแฟนใหม่
แฟนใหม่อยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ส้มเขาก็เลยฝากลูกชายคือน้องธันวา ไว้กับเพื่อนนะฮะก็คือพิริยา
บังเอิญพิริยาเมื่อวานนี้นะฮะสิบสี่มีนาคม
พิริยาเขาก็พาลูกสาวของเขาอายุเจ็ดขวบเนี่ยไปซื้อของข้างนอกนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่บ้านเช่าก็เลยเป็นพงศกรอยู่กับน้องธันวาเพียงลำพัง
แล้วช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้อยู่พงศกร
อุ้มน้องธันวาวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าของห้องเช่า
บอกว่าเด็กสนจนตกเตียงเป็นอะไรก็ไม่รู้
สภาพของน้องธันวาตอนนั้นคือไม่มีสติแล้วไม่ได้สติแล้ว
หน้าผากมีรอยเขียวช้ำไปหมดมีเลือดไหลออกจากปาก
ทางเจ้าของห้องเช่าเขาก็รีบพาตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะครับ
ไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอช่วยปั๊มหัวใจช่วยชีวิต อยู่ สี่สิบ นาที
สุดท้ายยื้อชีวิตน้องธันวาเอาไว้ไม่ทันนะฮะ
น้องเสียชีวิต แล้วเขาก็แจ้งญาติญาติกันไงตามหาตัวส้มไม่เจอด้วย
มีบงมีเบอร์มีที่อยู่เขาเลยแจ้งไปยังปู่กับย่าปู่กับย่ามาถึง
เอ้าอย่างนี้มันผิดปกติก็เลยขอให้ชนะสูตรอย่างละเอียด
ซึ่งคุณปู่คุณย่าเชื่อว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย มันคงไม่ใช่แค่สามีของเพื่อนส้มคนเดียวที่อุ้มน้องธันวาออกมาบอกว่าเด็กตกเตียง
ทั้งหมดที่อยู่ในบ้านเช่าเนี่ยจะตัวส้มเองด้วยเนี่ย ทั้งหมดรู้เห็นกันหรือเปล่า ร่วมกันปกปิดหรือเปล่าค่ะ อืม
อืม ก็ยังดีใจขึ้นมาอย่างคือได้หลานกลับมาแต่ ได้มาตอนตาย เสียใจ สามปีผมไม่เคยได้อุ้มเขาเลย ได้อุ้มตอนตอนเขาตายเนี่ยอยากให้ตำรวจน่ะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และผลผลพวงที่สาเหตุที่เกิดเนี่ย ผมคิดว่ามันมาจากยาเสพติด
มันบอกว่ามันไม่ได้ตีคนเดียวนะมันตีหลายคน ใช่มันออกจากปากของมันไง
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปตามความคืบหน้าทาง
คดีทางเหตุการณ์นะครับ ซึ่งที่เกิดเหตุห้องเช่าที่น้องเนี่ยไปอยู่กับแม่
แล้วก็เพื่อนของแม่เนี่ยนะฮะอยู่ที่ตะมนต์โคกไม้ลาย
อำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับเจ้าของห้องเช่าก็พาไปดู
ห้องที่เกิดเหตุนี่ฮะ ห้องก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นที่นายพงศกรนะบอกว่าเด็กตกเตียง
จะถึงขั้นทำให้เด็กเสียชีวิตเลยหรือ
เจ้าของห้องเช่านะครับบอกว่าแม่ของน้องธันวาแล้วก็เพื่อน มาขอเช่าห้องนะฮะ
คือเพิ่งมาเช่านะครับเมื่อสิบโมงของวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ก็เป็นผู้ใหญ่สองคนแล้วก็เด็กอีกสองคนนะครับ
แล้วก็มีสามีของเพื่อนเขาก็มาอยู่ด้วยอีก
ก็เลยเป็นผู้ใหญ่สามนะครับ
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้แหละฮะ ก็มีผู้ชายเนี่ยอุ้มเด็กวิ่งออกมาจากห้องมาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกเด็กตกเตียง ในสภาพที่ตอนนั้นเด็กไม่รู้สึกตัวแล้ว
แล้วหน้าผากมีรอยเขียวช้ำเต็มไปหมด
แต่ว่าตอนที่เขาเอาเด็กไปขอความช่วยเหลือให้พี่เรียกหนึ่งหกหก
ก็คือมือเขาก็คือจะจับโทรศัพท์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

เด็กหนูก็เล่นกับน้องแทบจะทุกวันเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่ว่าก่อนที่ว่าพ่อเขาจะ
ก่อนที่แม่เขาจะเอาน้องไปอยู่อะค่ะ

พอได้เบาะแสแบบนี้ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรี
ตามไปควบคุมตัวทันทีนะฮะ
นายพงศกรนาดีอายุยี่สิบหกปี
สามีของเพื่อนแม่เด็ก

อยู่ด้วยกันแค่ลำพังสองคนอะ
นายพงศกรถูกคุมตัวมาสอบปากคำนะครับ

ยอมรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจริง

แล้วก็ตามสูตร อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจถึงขั้นจะทำให้เด็กเนี่ยตาย

ในช่วงที่แม่ของเด็กกับเมียของเขา

เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อว่าทำร้ายแบบไหนอย่างไร

แต่โอ้โหทำไมสภาพชนะสูตรออกมาเนี่ยบอบช้ำเหลือเกิน
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และ เสพยาเสพติด เพราะตรวจสอบแล้วพบสารเสพติด นี่ไง
ในร่างกายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรี
คือเห็นแต่ละเคสที่ผู้ต้องหามาบอกว่าทำร้ายจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจให้ตายอะ
แต่จุดที่ตีเนี่ยจุดตายหมดเลยนะคะ
หัวบ้างล่ะท้ายทอยบ้างล่ะกระทืบท้องบ้างล่ะอย่างเงี้ย
คือเด็กสามขวบอะคือความจริงคุณมันต้องไม่เริ่มต้น
ต้องเริ่มต้นจากไม่ทำร้ายอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าทำร้าย ใช่
แต่ไม่ได้ว่าอยากให้ตายซึ่งคุณต้องไม่ทำร้ายเขาอยู่แล้ว